คุณผู้ชมครับมาที่เรื่องราวของแท็กซี่กันหน่อย
เพราะฝั่งริมทางเนี่ยแท็กซี่จอดกันยาวเลยหน้าสวนจอดกันยาว
เราก็สงสัยเหมือนกันว่าเขามาจอดทำไมกันเยอะแยะมากมายขนาดนั้น
แท็กซี่ที่ไม่เคยไปจอดเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาจอดรอรับผู้โดยสารได้ไหม
ปรากฏว่าคนที่ไปจอดเนี่ยเป็นถึงรองประธานสมพันธ์แรงงานแท็กซี่ไทย
ไปจอดรอผู้โดยสารแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยบาท
กับสติ๊กเกอร์ถ้าไม่มีจอดไม่ได้

หมอชิดเนี่ยครับ เนี่ย ผมมาจอดที่กี่ปีแล้วล่ะครับ ไม่เคยมีการเรียกเก็บเงิน
แล้วอยู่ก็มีการมาเรียกเก็บเงินกันเนี่ยครับ
ใครไม่มีสติ๊กเกอร์มันไล่ออก
พี่พูดเองนะว่าอันนี้พี่พูดนะว่าเขาให้ไป คุยใช่ไหม
แล้วพอจะบอกได้ไหมว่าเขาคือใครชื่ออะไรตำแหน่งยศ
หันหน้ามาคุยกันไอ้น้องที่แรกอะเราไม่เรายกเลิกไปแล้ว
ทีนี้พี่น้องในนี้ถามว่าเก็บไปเถอะเก็บไปให้เขาทั้งที่เราไม่อยาก

แล้วเนี่ยพี่ทำอะไรกันลงไปนะพี่รู้ไหม

เอออันนี้ใครร้องเรียนไป อะ
มีคนร้องเรียนสิครับ เขาเสีย เงินหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมนะเห็นไหม
ทำไมเขาไม่มีร้องล่ะ อืมคน
ส่งทางบกอยู่ตรงข้ามนั่นน่ะ

นั่นน่ะสิ เก็บไป ให้เขา เนี่ยเก็บไปให้ใครเออ กี่ปีแล้วอะครับ

ถ้าไม่มีจอดไม่ได้
คุณผู้ชมลองคิดดูอันนี้เราก็ไม่ทราบนะฮะ
คลิปนี้พี่โชเฟอร์เนี่ยเขาก็ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น

แต่เขาเป็นคนเดินมาเก็บเงินนะฮะ
เขาทำหน้าที่เรียกเก็บเงินทุกคันที่มาจอดหนึ่งร้อยบาทเป็นรายเดือน
สำหรับคนขับแท็กซี่ที่ไลฟ์เนี่ยคือนายอุทิศกุลน้อย
เป็นรองประธานสมพันธ์แรงงานแท็กซี่ไทยครับ

ถ้ามีคุณจอดได้ไม่มีจอดไม่ได้

ร้องเรียนมาว่าถ้าไปจอดเนี่ยต้องเสียเงินนะ

เขาก็เลยไปจอดเพื่อต้องการจะตรวจสอบว่ามันจริงไม่จริง นะครับ
แล้วพอไปเขาเจอกับตัวเพราะมีคนกลุ่มนี้
นำโดยคนขับแท็กซี่ผู้หญิงในภาพนั้น
หน้าตาคล้ายคนมาคุมวินทำหน้าที่แบบนั้น
เอามีอะจอดไปถ้าเกิดไม่มีเอาขอคุยหน่อยซิ
ทำไมถึงมาจอดตรงนี้จ่ายเงินหรือยัง
อันนี้จอดได้จะจอดได้อย่างถูกต้องเลย
แต่พอถามว่าเอาไปให้ใครก็ไม่บอก
เขาให้เก็บต้องเอาไปให้เขาเอาไปให้ใครยดอะไร
ก็ไม่บอกเออถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะมาล็อกล้อนะ
เพราะเป็นจุดที่เป็นขาวแดงอ้าวแล้วทำไมคนจ่ายแล้วจอดได้อะ
อันนี้งงไปอีกนะฮะอย่างที่คุณอุทิศก็ถามไปว่า
คุณกรมขนส่งอยู่ตรงนี้ แล้วทำอย่างนี้ได้ยังไง เออ
ทีมข่าวก็ถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกวัชิลวิทย์สุกิน
ท่านเป็นรองภูมิกับจราจรสนบางซื่อเลย
เจ้าของพื้นที่นี่แหละได้คำตอบว่า
บริเวณนี้เขาผ่อนผันให้แท็กซี่จอดได้อยู่แล้ว

เป็นสองประเด็นนะผ่อนผันจอดได้
หนึ่งประเด็น สองคือไม่คิดค่าบริการ ครับ
เอาเก็บไปให้เขาในไข่นะ
ส่วนข้อร้องเรียนเรื่องของการเก็บสวยที่เกิดขึ้น
ท่านบอกว่าท่านไม่ทราบข้อมูลมาก่อน
หลังจากนี้จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ถ้าหาตัวโชเฟอร์ผู้หญิงคนนี้ได้ที่มาเก็บเงินรายเดือนได้

ถ้าพบ ว่าทำผิดจริงก็จะ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก็แสดงว่าเป็น สมาชิก
เห็นในคลิปแล้วคลิปจริงไม่มีการเบอร์หน้าก็คงจะเห็นใบหน้าค่าตากัน
ก็ลองเอาตัวมาสอบสวนดูซิว่าเก็บเงินไปให้เขาเนี่ยเขาเป็นใคร